ไปที่โคราชนครราชศรีมา

คนไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดนะครับคุณผู้ชม

หลายคนบอกว่าอ้าวสุดท้ายคนที่มากรีดรถไม่ใช่ใครอื่นครับ
เป็นเพื่อนบ้านข้างนั่นเองรู้ได้อย่างไร

แล้วก็จับภาพได้แบบนี้ครับไปดูกันครับ
บ้านหลังนี้คือบ้านหลังที่เกิดเหตุนะครับคุณผู้ชม

นายสมชายสายสินหนุ่มอายุ สามสิบห้า ปี

จอดไว้หน้าบ้านบริเวณถนนมุกคมนตรี
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

ทำให้ตัวของคุณสมชายเองนั้นก็สงสัยว่า
ใครเป็นผู้ที่ลงมือก่อเหตุนะครับ

ตัดสินใจลงทุนติดตั้งกล้องวงจรปิด

ใช้วิธีการซ่อนกล้องเอาไว้ครับ

เช้าตีสี่ของวันจันทร์ที่ผ่านมา

ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลครับเพื่อนบ้านคูหาติดกันเลย

แล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยกับคนในบ้านนะครับ
ทุกวันก็เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมา

รอยที่ถูกกรีดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างรถครับ
พันตำรวจโทยิงวิสาสิริเกียรติวิไลนะครับ
รองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชศรีมา
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าจากการสอบถามผู้เสียหายนั้นคาดว่า
เหตุจูงใจอาจจะมาจากเรื่องทะเลาะกันตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา
เบื้องต้นสัปดาห์นี้อยู่ระหว่างการรอดูว่าทางผู้ก่อเหตุหรือครอบครัว

หากเคลียร์กันไม่ได้สัปดาห์หน้านะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะลงไปดู
จุดเกิดเหตุก่อนออกหมายเรียกคู่กรณีให้มาพูดคุยเจรจากันที่โรงพัก
ถ้าหากว่าคู่กรณีไม่มาเจ้าหน้าที่จะออกหมายจับตามกระบวนการขั้นตอนของ

คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปติดตามแชร์ข้อมูล ติดตาม
ข่าวสารต่างๆในแฟนเพจ Facebook ไทยรัฐได้ หรือถ้าเกิดว่ามีคลิปเหตุการณ์
ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราทุกคนนั้นไม่ควรจะมองข้าม
ก็สามารถแชร์เข้ามาได้แบ่งปันได้เช่นเดียวกันนะครับแล้ว